ไปดูเหตุการณ์คนคลั่งจากฤทธิ์ของยาเสพติดค่ะยาบ้านั่นเองนะคะที่จังหวัดตาก
ผู้ชายคนนี้เนี่ยคุ้มคลั่งแล้วถือใบเลื่อยเป็นอาวุธค่ะ
เดินไปเดินมาเพื่อนบ้านหรือคนที่อยู่แถวนั้นก็ไม่สบายใจค่ะ
มีความอึดอัดอะไรเราอยากได้อะไรมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม

มีสิก็ถ้ายังไม่ ตอนนี้
ตอนนี้มันไปไม่ได้เพราะว่าชาวบ้านเขากลัว
ตอนนี้ชาวบ้านเขากลัวถ้าท่านท่านเอกวางอะ ได้เลย เนาะคุยกันได้นะ

เนกไม่วางอะผมก็ไม่กล้าผมคนเดียวผมก็คุยกับเนกใช่ไหม
เด็กมีอาวุธผมก็คุยไม่ได้ไง
ผมก็เข้าไปไม่ได้ผมไม่กล้าเข้าไปหรอก

หลัดอำเภอเมืองตากนี่มาเจรจาเกลี้ยกล่อมเลยนะคะ

คุณบุญยฤทธิรัตนพรค่ะก็เกลี้ยกล่อมนายวุฒิชัยเนื่องชัง
คุ้มคลั่งจากการเสพยาบ้าแล้วก็หลอน
ในมือเนี่ยมีหนังสติ๊กนะคะจะไปทำร้ายเพื่อนบ้าน
แล้วก็มีเหล็กใบเรื่อยด้วยนะคะขนาดความยาวเมตรหนึ่ง
กวัดไปแกว่งมา
อยู่ตรงบ้านเนี่ยค่ะคนที่เป็นเพื่อนบ้านก็หวาดกลัวนะครับ
กลัวว่าจะคุ้มคลั่งแล้วจะออกมาทำร้ายคนอื่น
เกลี้ยกล่อมอยู่นานคุณผู้ชมค่ะเพื่อที่จะให้เขาวางอาวุธ
นะคะแล้วไปเข้ากระบวนการบำบัดแต่ว่าไม่เป็นผลค่ะ
สุดท้ายนะคะตำรวจต้องตัดสินใจค่ะ
เข้าไปชาร์จตัวนายวุฒิชัยนะคะตำรวจสภวังประจบค่ะ
เนี่ยค่ะตอนที่เข้าไปชาร์จตัวเนี่ยก็วิ่งหนีไปทุ่งนาหลังบ้านนะคะ
ก็ต้องวิ่งไล่ตามกันทุลักทุเลเลยค่ะ
คือกว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ได้เนี่ยต้องบอกว่าตำรวจเองก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
นายวุฒิชัยอย่าลืมว่าถือใบเลื่อยเหล็กอยู่
ก็ เอามาฟันกลางหลังของตำรวจนายหนึ่งได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะคะ
โอ้โหก็เหนื่อยเลยค่ะเจ็บด้วยนะคะ
นายวุฒิชัยเนี่ยพอควบคุมตัวได้แล้วจะนำไปบำบัดรักษา
แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
นี่ค่ะโอ้โหตำรวจนี่ก็นะคะปฏิบัติหน้าที่กันเต็มที่ค่ะ
ควบคุมตัวได้แล้วเดี๋ยวจะไปดำเนินการตามกฎหมาย

นายวุฒิชัยเองเคยถูกดำเนินคดีข้อหาครอบครองอาวุธปืนและเสพยาเสพติดประเภทหนึ่ง
เพิ่งพ้นโทษมาเมื่อเดือนมกราคมต้นปีนี้เองค่ะ
แล้วก็เนี่ยค่ะมาคุ้มคลั่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ